ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันหน่อยพาไปดูสารพระภูมิ
โอ้โหสารพระภูมิเนี่ยพอพูดถึงสารพระภูมิแล้วคุณนึกถึงใคร
หมอปลา หมอปลา แต่อันนี้ไม่ได้ไปเจอหมอปลานะ ไม่ต้องไปทุบ ทุบนะ
เพราะสารภูมิที่เราจะให้ดูแปลกแต่มีอยู่จริง
ซึ่งมันเป็นยังไงติดตามกันเลยครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องราวของสารพระภูมิเราขออธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนว่า
พระภูมิแปลตรงตัวแปลว่าเจ้าที่
คนจีนเรียกตีจูเอี๊ยะคือเจ้าที่ผู้ดูแลพื้นดิน
สารพระภูมิก็คือที่สิงสถิตของพระภูมิ
เพื่อปกป้องรักษา ปกป้องดูแลบ้านเรือน เคหสถาน อาคารสถานที่ต่างๆ
รวมทั้งสวนไร่นาด้วย ตามความเชื่อของคนไทยในทุกภาคของประเทศ
มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และยึดถือปฏิบัติบูชาสืบต่อกันมาช้านาน
จวบจนปัจจุบัน แต่สารพระภูมิที่เรานำมาฝากในวันนี้
แปลกตากว่าปกติไปมากจะแปลกขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ
เริ่มกันที่สารพระภูมิแปลก
ตั้งตรงานกลางถนนในจังหวัดอุดรธานีและห้ามย้าย
ที่นี่มีเสาหลักบ้านและสารพระภูมิ
ตั้งอยู่กลางถนนสี่แยกหมู่บ้านหนองกุง
โดยเสาหลักบ้านและสารพระภูมิสีน้ำเงิน
มีรูปปั้นช้างม้าและตุ๊กตาจำนวนมาก รวมถึงเครื่องเส้นไหว้ สุรา น้ำดื่ม น้ำแดง
และหมากพลูวางไว้เป็นจำนวนมาก
ผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าเสาหลักเมืองและสารพระภูมินี้คนแก่คนเท่าในหมู่บ้านเล่าต่อกันมาว่า
ก่อนจะย้ายมาอยู่หมู่บ้านหนองกุงชาวบ้านได้อาศัยอยู่ที่บ้านคำหางม้า
ห่างจากหมู่บ้านนี้ไปหลายกิโลเมตร ต่อมาได้เกิดโรคหาระบาด
ชาวบ้านล้มตายจำนวนมากจึงได้ย้ายมาตั้งหมู่บ้านที่นี่
และสร้างเสาหลักบ้านและสารพระภูมิขึ้นกลางถนนสี่แยกกลางหมู่บ้าน
ต่อกันที่สารพระภูมิสูงปี๊ดสูงโดดเด่นประหนึ่งเสาไฟฟ้าเลยล่ะครับ
ไปกันที่บ้านเลขที่ สี่ทับหก หมู่ สิบสอง ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี
ซึ่งเป็นบ้านของนายอารมณ์กล่ำอยู่สุข นายอารมณ์เล่าว่าก่อนหน้านี้บ้านของตนยังไม่เคยตั้งศาลพระภูมิมาก่อน
จนกระทั่งวันหนึ่งตนนอนหลับแล้วฝันว่ามีคนแก่แต่งกายนุ่งขาวห่มขาวมาบอกให้ตั้งสารพระภูมิแบบสูงสูง
ซึ่งสารพระภูมินี้เฉพาะตัวเสาสูง สิบจุดเก้า เมตร เมื่อรวมความสูงของตัวสารด้วย ก็จะสูงประมาณ สิบเอ็ด เมตร
ส่วนค่าใช้จ่ายในการดำเนินการตั้งศาลนี้ก็ประมาณ สองหมื่น บาทเศษ
ผ่านเรื่องความสูงไปแล้วไปดูกันที่ความใหญ่บิ๊กเบิ้มกันบ้าง
ไปกันที่วัดแสงดาวตำบลปากโถกอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
พาไปดูสารพระภูมิไซส์ยักษ์ที่ก่อสร้างด้วยเสาปูนซีเมนแบบกลมขนาดใหญ่
เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร สูงกว่า ห้า เมตร
ส่วนตัวของสารพระภูมินั้นกว้างประมาณสองเมตร
ออกแบบมาจากทรงวิมารเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า
และประดับลวดลายเทวดาเทพนมสีทองสวยงาม
ภายในอันเชิญรูปปั้นพระพรมสีหน้า
หันออกไปทางทิศตะวันตกฝั่งแม่น้ำน่านตามความเชื่อโบราณ
นายสวัสดิ์เสือคงวัยยาวัชกรของวัดเล่าว่า
สาเหตุที่สารพระภูมิมีขนาดใหญ่ยักษ์แบบนี้
เนื่องมาจากดำริของหลวงพ่อสุเทพโชติโย
อดีตเจ้าอาวาสวัดแสงดาวที่มรณภาพไปแล้ว

แต่สังขารไม่เน่าเปื่อยอย่างน่าอัศจรรย์ใจ
ท่านได้เริ่มให้พระและชาวบ้านในพื้นที่
ช่วยกันสร้างสาราการเปลี่ยนสร้างกุฏิ

เพื่อธรรมนุบำรุงศาสนา
และสร้างตามความเชื่อของคนไทย
โดยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย

สารพระภูมิแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
มีแบบสูงสุดฟ้า
แล้วก็ใกล้กับติดพื้นก็มี

คำถามคือคุณจะขึ้นไปไหว้ยังไง